มาดูเรื่องไฟกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะที่ลบบุรีเมื่อช่วงสายเนี่ย
มีเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านของอดีตตำรวจเกษียณราชการท่านหนึ่งนะคะ
บ้านไปหมดเลยค่ะแต่ว่าทรัพย์สินที่ซ่อนไว้เนี่ยยังอยู่ค่ะ
ยังรอดคุณผู้ชมค่ะนี่คือช่วงสายที่นักดับเพลิงเขาเข้าไป
บ้านหลังนี้นะคะที่ตำบลกกโกอำเภอเมืองเป็นบ้านครึ่งไม้ครึ่งปูนปลูกยกพื้นติดอยู่ริมถนนนะคะ
ควันมันลอยออกมาเยอะมากเลยแบบนี้ค่ะนะคะแล้วก็ลุกไหม้ของในห้องนอน
ครับเป็นบ้านของร้อยตำรวจเอกสมศักดิ์ภูมิรินนะคะ
อายุแปดสิบสามปีเป็นตำรวจเกษียณราชการเจ้าของบ้านก็ยืนตื่นตกใจขอความช่วยเหลืออยู่ค่ะ
ควบคุมเพลิงประมาณสามสิบนาทีก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะคะ
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่ทรัพย์สินในบ้านเนี่ยเสียหายค่ะ
เจ้าของบ้านขึ้นไปดูทรัพย์สินตามรายงานบอกว่าท่าทางกระวนกระวาย
พยายามจะเข้าไปข้างในเจ้าหน้าที่ก็กันเอาไว้
กลัวว่าจะเกิดอันตรายนะคะเจ้าของบ้านเลยตะโกนบอกให้ดับเพลิง
หยิบกล่องเหล็กหลังตู้ที่ถูกไฟไหม้ออกมาให้หน่อย เนี่ยค่ะ
ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปหยิบให้นะคะเพราะไม่งั้นอันตราย ครับ
ห่วงทรัพย์สินนะคะดับเพลิงก็หยิบกล่องนี้ออกมาให้ค่ะ
เป็นกล่องเหล็กคุณผู้ชมค่ะ เปิดออกมาปรากฏว่าข้างในนั้นมีเงินสดกว่า สองแสน บาท
แน่นอยู่ในกล่อง เรียบร้อยดีค่ะไม่ได้ถูกไฟไหม้เลย
รอดค่ะทรัพย์สินตรงนี้ปลอดภัยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้นพบว่าต้นเพลิงอยู่ที่ห้องนอน
ตรงเตียงนอนไม้ตู้เสื้อผ้าไม้สักนะคะโทรทัศน์อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า
ข้าวของในห้องเนี่ยถูกไฟไหม้หมดเลยค่าเสียหายประมาณ สองถึงสาม แสนบาท
เดี๋ยวต้องดูค่ะว่าสาเหตุนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่า
เกิดจากอะไรกันแน่นะคะเนี่ยค่ะ แต่เงินสองแสนบาทที่อยู่ในกล่องเหล็กนี่
ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์ค่ะ